ที่พิสุนุโลกนะฮะอยู่ทำให้ชาวบ้านเขาแตกตื่นตกใจ

ผู้ชายคนหนึ่งไปนั่งอยู่หน้ารถตอนแรกนึกว่ารถทับหรือเปล่า
ฆ่าตัวตายหรือเปล่าเพราะมือเขาไปอยู่ในล้อแม็กซ์ของรถ
สุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรฆ่าตัวตายหรือเปล่า

คุณน้ำแข็งน้องดอมพอจะเดาออกไหมว่าพี่ผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร

เดี๋ยวแล้วทำไมไม่มีตังค์เหรอ

เอ้า ก็เลยหิวข้าวทำไงดี

คือเหมือนเรียกร้องความสนใจคืออยากได้เงินกินข้าว

เกาะล้อแล้วดูขาคุณผู้ชมสังเกตขาเขา

ก็ต้องจอดถ้าเกิดว่าขับต่อก็ทับขาเขาแน่

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เห็นใจแต่

คนพิการด้วยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงกว่าของเมื่อวาน
อันนี้ถนนมิตรภาพคุณคิดดูนะรถติดขนาดไหน
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงเดินทางไปต่างจังหวัด
อันนี้มันถึงแถวแยกไฟแดงหน้าบขศพิสุนุโลกนะครับ
รถก็ติดเหมือนกันต้องค่อยประคองกันไป
คือตอนแรกมีคนไปโทรหาตำรวจตำรวจมีคนฆ่าตัวตายวิ่งให้รถชน
หนุ่มพิการฆ่าตัวตายตำรวจก็มาถึงเอ้าก็นั่งอยู่เฉย
แล้วเอามือไปล้วงในล้อแม็กซ์ทำไม
ก็เลยเอามาลุกขึ้นมาคุยกันซิเอาเป็นยังไงว่ายังไงพูดมา
สอบถามไปสอบถามมาเขาชื่อคุณเสาเอกอายุสามสิบหก
เขามีบัตรผู้พิการคือเรื่องของการเคลื่อนไหว

บอกว่าผมมีปัญหาชีวิตหลายเรื่องคุณตำรวจ
ผมนั่งรถไฟมาจากพิจิตรมาที่พิสุนโลกถามว่ามาทำอะไร
มาเช่าพระเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยเช่าต่อ
แต่เช่าพระจนเงินหมดหิวข้าวคิดอะไรไม่ออก
ก็เลยนั่งขอเงินซื้อข้าวกินแบบนี้ครับ
ก็ยังยิ้มได้แต่อย่าไปหาทำนะพี่เสาเอกนะ

พาไปปล่อยต่อเข้าใจแต่เก็บเงินไว้กินข้าวหน่อย

สุดท้ายแล้วทำแบบนี้ไม่ได้เพราะผิดกฎหมาย
ตำรวจก็เลยยังมาโชว์เท่หน้ากล้องอีกเมื่อกี้
ก็สุดท้ายพาไปโรงพักตำรวจต้องหาข้าวหาปลาให้กินก่อน
แล้วก็โทรหาญาติให้ญาติมารับตัวกันไป
ตำรวจเขาก็เห็นใจไม่ได้ดำเนินคดีอะไร

คนดูก็สงสัยคล้ายผมเลยนะว่า
เขาเป็นผู้ป่วยจิตเวทด้วยหรือเปล่า